ต้องกลัวหรอก

ชิบหาย

แม่กลัว มึงอย่าเพิ่งเร็วสิตรงเนี้ย มึง เบาๆก่อน เออรู้แล้ว
ฮะ
ย ชิบหาย กูตายกูตาย
โอ้ย เชียร์บอลพอ
โอ้ย แล้วก็หามึงกูตาย
ชิบหาย โอ้ย
ลงลงลงลงลง โอ้
กู้ชีพระบอกไข้ศูนย์แซดวสอง

เจ็ด และผู้ป่วยหญิ

รับแจ้ง

ยุรี ใกล้เคียงวัดสุนทรประดิษฐ์ เขตตำบลไผ่ขอดอน หมายเลข วสิบสาม โอ้โห ใครอะ ใครอะ ไอ้ชิบหายมันไม่หนีมึงอะ
ได้ โอ้ย ตายตายตายตาย เชี่ย
ไม่รู้ว่าเขา

โมง โอกาสรอด โอ้ย
ก็ทีแค่นั้นแหละ

เชื่อเด

เออ เมื่อกี้เนี่ย

โอ้ย ไม่ไหว
ถ้ารถวอมาไม่
เสียวกลัว ไม่มาไปกันหมดวอเลย โอ้ย ชิบหาย ไม่เอา กูกลัว
ต้องกลัวหรอก ได้ช่วย
คน ไอ้ช่วยคนไอ้ที่บอดกูไม่เอาอะกูกลัวกลัว โอ้โห อะไรขึ้นมา
กูตายเลย ไม่เป็นไรเรา
ขี่ช้าๆแล้ว
นั่น นั่นไม่หนีมึงออก

บ ขอบพระคุณมากครับ
โอ้ยชิบหายเอ้ย เมืองพิษณุโลกหนึ่งเก้าหนึ่ง ตายตาย กูปวดเยี่ยว
เหี้ย

นี่ครับช้าแล้ว ตายตายตายตายตาย
โอ้ย ใช่ ชีวิต บ้านเรา

อยู่ไกล

โอ้ย หายบุกกลัว
ว่ะ หิวแล้วพัดเนี่ย ตายเลยกูอะ
โอ้ยมันไม่หลีกมึงไอ้บอลมึงเห็นไหมอย่าอาย เออ เหนือกูแตกเต็มตัวเลย มันเรื่องไง โอ้ย
เหตุการณ์วันนั้นก็คือ ผมรับ

แต่แม่ไม่เคยขึ้นแล้วแม่กลัวเสียงกลัวไฟกลัวขับรถเร็วอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไปโชคพ่อข้าอะไรอย่างเงี้ยแม่ก็เลยไม่อยากให้ไปครับ
ด้วยความดื้อดึงดื้อดันนะครับ ก็เลยตัดสินใจไปเพื่อที่จะไปช่วยเขาอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็เลยไม่อืมก็คือ
คุณแม่แกไม่ชอบให้ขับรถเร็วอะไรอย่างเงี้ยครับ ปกติก็ถ้าเป็นเคส ซี พี อาร์ ก็อย่างน้อย
ระยะทางแล้วแต่เส้นทาง
จากที่รับแจ้งเหตุไปไปถึงจุดเกิดเหตุเนี่ยไกลไหมฮะ